ที่กาญจนบุรีนะครับมีอดีตพานโรงคนหนึ่ง
เขาก็เครียดหลายอย่างนะฮะเรื่องภรรยาเรื่องงานการอะไรด้วย
ค่ะตัดสินใจนะครับปีนขึ้นไปบนเสา
ส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงสามสิบเมตรนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ
จอนบอกวิทยุถามลูกน้องแล้วนะกำลังไปรับแม่พี่ให้อะพี่พี่ลงมาชั้นตรงกลางก็ได้นะ ลงมาได้ตะโกนคุยกับแม่ได้นะ พี่จอนพี่จอนหันมานะทุกคนเป็นห่วงพี่น่ะให้กำลังใจพี่อยู่ข้างล่างเนี่ย พี่มองลงมา คนที่ปีนขึ้นไปเนี่ย
เขาบอกว่าให้ไปตามแม่กับลูกเขามาเขามีลูกสองคน ค่ะ
แต่ภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าเขาทิ้งไปนะภรรยาทิ้งเข้าไป
ก็เลยอยากเจอแม่กับลูกแล้วก็เครียดเรื่องงานด้วยที่ถูกเลิกจ้าง
ปีนขึ้นไปนู่นนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหสามสิบเมตร สูงมากค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับในพื้นที่สพเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ทางกู้ชีพก็ต้องมาช่วยนะฮะใช้โทรโข่งเนี่ยเกลี้ยกล่อมนะฮะ
สมมุติว่าชื่อนายจรกันแล้วกันอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เมาด้วยล่ะฮะเมาแล้วก็คลุมคลั่งแล้วก็ปีนขึ้นไป
เสาสัญญาณโทรศัพท์นะฮะสูงสามสิบเมตรที่ป่าละเมาะข้างถนน
สายบ้านลิ้นช้างบ้านเก่าใกล้กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีนะฮะ ค่ะ
บนหนองย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ข้างล่างเขาก็เสียวแล้วฮะว่าจะตกลงมาหรือเปล่าฮะ ข้างบนเนี่ยโหไม่รู้ลมแรงหรือเปล่า
คนก็มาดูกันเต็มไปหมดนะครับ เขาใส่กางเกงขายาวตัวเดียวนะครับ
เกาะอยู่บนยอดเสานะฮะคือที่เขาส่งสงส่งเสียงอะไรมาเนี่ยก็ไม่ได้ยินหรอก
จนเขาเขียนข้อความใส่กระดาษแล้วโยนลงมาให้เจ้าหน้าที่ข้างล่าง นี่ฮะ อืม
บอกว่าผมไม่ลงยอมตายนะ ขอเจอแม่ชีคือแม่เขาคุณแม่เขาบวชชีอยู่นะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับก็ไปตามแม่มานะตามลูกสองคนมานะครับ
ให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับ นี่ฮะคุณแม่มาแล้ว
เจรจาผ่านเครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่
ก็ต้องให้แม่บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่มีใครทำอะไรหรอก
สุดท้ายเขาก็ลงมาครับแต่ว่าใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่สองชั่วโมงกว่า
ครับทุกผู้ชมครับ เขาก็ยอมปีนลงมาลงมาได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
คุณแม่เขาด้วยนะครับเขาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ

ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเคยเป็นพานโรงอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วถูกเลิกจ้างนะครับก็
ก็เลยนี่แหละฮะตั้งใจว่าจะปีนขึ้นไปจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
สุดท้ายก็คุณแม่ก็มาช่วยเกลี้ยกล่อม
คือพี่ก็ต้องห่วงลูกสองคนด้วย

นี่โชคดีนะไม่เป็นอะไรสูงเหลือเกินนะฮะลงมาได้อย่างปลอดภัย